พิธีฝังศพแต่เขาเรียกกันว่าพิธีฝังศพโลงหัวหมู
เป็นพิธีกรรมที่หาดูได้ยากในปัจจุบันนะคะ
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนจ้ะ
นี่ค่ะเป็นพิธีฝังศพชาวไทยเชื้อสายจีนในท้องถิ่นจังหวัดตรังเขานะ
เราจะเห็นทุกขั้นตอนคือการเคลื่อนย้ายศพออกจากบ้านไปยังหลุมฝังศพนะคะ
จากในคลิปเนี่ยนะต้องใช้คนแบกเยอะมาก
มากคุณเห็นไหมเพราะว่าเขานำศพใส่ลงไปในโลงไม้ขนาดหนาแล้วก็ใหญ่มากนะคะ
ซึ่งจะมีรูปทรงเฉพาะตัวเขาเรียกกันว่าโลงหัวหมู
มีความเชื่อเกี่ยวกับการจัดซื้อโลงศพเนี่ยว่ายิ่งคุณซื้อโลงศพแบบนี้ให้ผู้เสียชีวิตที่มีราคาสูงที่มีราคาแพงเนี่ยนะ
จะทำให้ญาติมิตรหรือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย ไปดีและทำให้คนที่อยู่เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นด้วยนะคะ
เคลื่อนศพไปที่สุสานนะคะก็จะจัดขบวนแห่แบบใหญ่โตแบบที่เราเห็นกันเลยนะคะ
มีรถของญาติมิตรเข้าไปด้วยยาวเหยียดกันไปแห่กันไปตามถนนแบบนี้รถรับจ้างก็จะเข้าขบวนมาด้วยคือเป็นการเหมือนเป็นการส่งศพแล้วก็ลูกหลานเนี่ยเดินส่งศพระหว่างเคลื่อนศพไปยังหลุมเนี่ยก็จะมีการโปรยกระดาษตามทางเหมือนเป็นการซื้อที่อันนี้เราอาจจะเคยเห็นเหมือนโปรยเงินนะคะอันนี้ก็คือโปรยกระดา
รถเนี่ยทุกๆคนเลยเห็นไหม สังเกตดูนะบางงานก็ใส่ซองให้ด้วยแต่เขาจะเรียกว่าอั่งเปานะคะ ขั้นตอนสุดท้ายฝังศพตามความเชื่อแต่ละครอบครัวบ้านที่มีความเชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยฮวงซุย คุณนึกออกไหม เขาก็จะมีการฝังศพหน้าติดเขาหลังติดน้ำอะไรว่าไปดิฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน แครับครับ เออ นึกออกครับ ต่ว่าก็เป็นเรื่องของฮวงซุยอะแหละตามความเชื่อของแต่ละ ครอบครัวนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยหาดูได้ยากมากเพราะว่าที่ดินเนี่ยเห็นไหมต้องมีการซื้อล่วงหน้าก่อนเสียชีวิต เขาขายที่ที่คุณจะฝังศพอะลงไปเลยนะ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นพิธีแบบขั้นตอนเขาจะเยอะเยอะแยะ มากๆต้องใช้ เงินมากกว่าพิธีปกติที่สำคัญโลงหัวหมูแบบเนี้ย แพงมากจริงๆถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะโอ๋อ อ๋อ นี่ ๆ ๆ ๆๆอืม ลงลักษณะแบบเนี้ยเป็นโลงไม้จีนโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่ากิมปั้ง เออคุณนึกออกไหมเคยได้ยินไหม เขาจะเรียกโลงแบบนี้ว่ากิม อา เคยเห็นครับ
เขามีความเชื่อเขาจะเก็บกิมปั้งที่เป็นแบบเป็นลักษณะรูปแบบคล้ายๆโลงศพเนี้ยเป็นเครื่องรางของขลัง เพราะเขาคิดว่ามันจะเก็บเงินเก็บทองเอออัน้ เนี้ยก็แล้วแต่นะคะคือการฝังศพด้วยการใช้โลงหัวหมูแบบเนี้ยมันจะต้องใช้พื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะ ยังไงขอบคุณคลิปของทั้งสองท่านด้วยนะคะทั้งคุณราชอ๋อเหรอโอจริงันสองหนึ่งศูนย์สาม สองห้าสี่สี่นะคะแล้วก็คุณแอปพลิไทเซอร์สี่สี่สี่ห้านะคะ อืม ใช่ ต้องไปหาซื้อที่เอาไว้แล้ว
เอาซื้อโลงก่อนได้ไหมตอนนี้แล้วมีผ่อนไหม

ใช่ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาโปรโมชั่นแล้วแล้วมาบอก
คุยเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตายก่อนได้ไหม?
ได้ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อเอามาเล่าสู่กันฟัง ใจคอไม่ค่อยดีไป